ไปที่พัทธลุงนะฮะมีหนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบห้าปี
เป็นลูกชายของสมาชิกสภาเทศบาลครับไปก่อเหตุเอาปืนเนี่ยไปไล่ยิงผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับภรรยา
ยิงยังไม่พอเอาด้ามปืนตีเขาด้วยครับจนเขาบาดเจ็บทั้งคู่เลย
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งล่าตัวอยู่ แต่ สาเหตุเนี่ยคาดว่าน่า จะมาจากเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสองครอบครัว นะครับ ได้เลย ได้เลยยืน เลยได้ส่องได้ เลยค่ะRefer
ความคืบหน้าเรื่องนี้มีคนร้ายไปใช้ปืนเก้ามมยิงในผัดไล่สามอายุห้าสิบสี่ปี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลพนังตุงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
กระสุนเนี่ยนะถูกตามร่างกายรวมแปดนัดด้วยกันครับแล้วก็ยังใช้ด้ามปืนนะทุบเข้าที่ท้ายทอยแล้วก็หน้าผากอีกสามแผล
นางพัศดาพรไล่สามเป็นภรรยาคนนี้อายุห้าสิบสามปีก็มีบาดแผลถูกยิงที่ท้องครับ
คนนี้บาดเจ็บสาหัสเลยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยี่สิบเก้าพฤษภาคม
ปลอดภัย ทางด้านพันตำรวจเอกคงพลลอยลิฟต์เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทะเลน้อยก็บอกว่า
จากการสอบประคำในผัดไล่สามผู้ใหญ่บ้านคนเจ็บเนี่ยยืนยัน
ว่าผู้ก่อเหตุคือนายนารินณพัทธลุงอายุยี่สิบห้าปี

ก็เป็นลูกชายของสมาชิกสภาเทศบาลตำบลพนังตุง
เขาใช้ปืนที่ก่อเหตุซึ่งชื่อว่าปืนนั้นเป็นของพ่อ

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายนารินทำทีเป็นไปนั่งตกปลาอยู่ริมถนน
พอผู้ใหญ่บ้านกับภรรยาขับรถผ่านมาก็เอาปืนกระหน่ำยิงทั้งคู่เลยครับ
กระสุนหมดแม็กซ์เลยนะพอหมดแม็กซ์เสร็จก็ใช้ด้ามปืนทุบที่หัวอีกที่ท้ายทอย
ล่าสุดเนี่ยศาลก็อนุมัติออกหมายจับแล้วนะครับตอนนี้ก็มีการกระจายกำลังกันลงพื้นที่ติดตามผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ตรวจสอบจุดที่คาดว่าจะหลบหนีไปกบดานแต่ว่ายังไม่เจอตัวครับ
พนักงานสอบสวนสพทะเลน้อยก็เรียกตัวผู้เป็นพ่อแล้วครับ
นายจำเพียรณพัทธลุงซึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตะบนพนังตุง
แล้วก็แม่ของผู้ก่อเหตุก็คือนางวันนานพัทธลุงไปสอบปากคำ
พร้อมกับเจรจาหน่อยให้ติดต่อลูกชายมามอบตัวหน่อย
ส่วนสาเหตุก็คาดว่าทั้งสองครอบครัวเขาเคยมีปัญหาทะเลาะกันมาก่อน
ทะเลาะบ่อแว้งกันมาบ่อยครั้งจนเป็นปมความขัดแย้ง
แล้วก็มีเรื่องชกต่อยกันระหว่างในผัดผู้ใหญ่บ้านกับนายจำเนียนด้วย
ซึ่งคือพ่อของคนหญิงเคยต่อยกับผู้ใหญ่บ้านด้วยเมื่อสามปีก่อน
แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าเรื่องจะบานปลายมาถึงกับเอาปืนมายิงกันเหมือนจะฆ่าให้ตาย
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยทั้งสองครอบครัวนี้เป็นเครือญาติกันด้วย
แล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ก็ยังไม่ทราบว่าแรงจูงใจมาจากอะไรทำไมถึงลูกถึงไปยิงผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งเป็นญาติกันด้วยนะครับก็ต้องรอให้มอบตัวแล้วก็เอามาสอบสวนก่อนนะครับ